ก็ต้องหาอะไรมาใส่ปากใส่ท้องกันหน่อย

เขาว่ากันว่าเป็นเมนูยอดฮิตของชาวใต้
เป็นเมนูสูตรเด็ดของชาวตรังนี่

ถ้าจะพูดแบบคนตายเนี่ยก็ต้องแบบแรงตายแรงตายเนี่ย
เมนูนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเมนูด้วงสาคู
กินแล้วแรงงก
ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่อย่าไปอย่าไปอย่าไปอยู่ตรงนี้

เมนูด้วงสาคูนี้นะคะพูดได้เลยว่าเป็นเมนูที่แรงงับ

นี่เขาเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งใต้ แรงแรงตาย อ๋อลูกครึ่งใต้ เมนูด้วงสาคูเป็นไง เมนูด้วงสาคูเป็นเมนูที่แรงงอกมากๆค่ะ เนี่ยถูกต้อง อะงั้นดิฉันต้องพูดใหม่

เอามาผัดบะหมี่กับหัวกะทิ คุณพูดก็พูดเลย ดูดูลีลาคนผัด

ดูสิคุณค่ะอันนี้แบบมากสด

ดิ้นดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กตัวกลมกุ๊กกิ๊ก

คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าคนที่

ก็ดิฉันเข้าใจนะดิฉันก็เป็นคนหนึ่ง
ที่ไม่ค่อยกล้ากินพวกนี้

คือด้วงสาคูนี้นะคะมันคือแมลงศัตรูพืช

อย่างเช่นมะพร้าวสาคู

เวลาเขาเก็บแมลงศัตรูพืชด้วงสาคูนี่มา
เขาจะเอาตัวอ่อนมาทานนะคะเอามา

ว่ากันว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจ

เออใช่ใช่ เพราะอะไรรู้ไหม อะไร

โปรตีนสูงราคาก็สูงด้วย

ถึงสามร้อยบาทเลยคุณชนะคุณไม่ต้อง

เขาสร้างรายได้เสริมจากการเลี้ยงเจ้าด้วงแบบนี้
จริงมันเป็นศัตรูพืชนะ

เกษตรกรชาวสวนยางพาราในจังหวัดตรัง
เขาก็เลยหันมาเอาดีทางด้านการเลี้ยง
ด้วงสาคูในกระมังแล้วอะ

ได้หลักหมื่นต่อเดือน นะ ครับ

ก็ขายดีขายดีเพราะมีคนชอบซื้อ
เขาซื้อไปทำอะไรทำอาหารได้หลายอย่าง

แล้วก็ไปลวกลวกล้างกลิ่นคาว

ทำเมนูอะไรก็ได้

พี่สุขสรรค์เนี่ยเอาไปทำ

ราดพริก เมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยเป็นด้วงสาคู

โห หมายถึงด้วงนะ
ฉันก็เข้าใจว่าด้วง เราพูดถึงด้วงค่ะ

แรงร้อยแรงอก น้องบอกว่า โว้ยแรงงอกนะ แรง
เด็กก็ทานได้ผู้สูงอายุก็ทานดี
คนที่ต้องการกำลังวางชาก็ทานไป
ก็มีประโยชน์มีคุณค่าทางโภชนาการนะจ๊ะ
เราต้องบอกว่าไม่ได้หากินได้ง่ายนะคุณ
ที่ด้วยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ
ถ้าหากว่าใครเพาะเลี้ยงได้แบบนี้
ก็สามารถสร้างเป็นอาชีพเป็นรายได้ได้ด้วยนะจ๊

หรือว่าคนที่อยู่ในป่าอะไรอย่างนี้
อาหารของเขาเหล่านี้ก็คือพวกหนอนพวกตัวด้วงต่างแบบนี้แหละคุณผู้ชม
คือเป็นวิถีชีวิตที่เขาทานกันมาตั้งสมัยก่อนแล้ว

ดินดึกดุยดึกดุย

นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นแล้วใครชอบกินก็ว่ากันไปนะ

ผมเคยเห็นตามสารคดีทั่วไป
คือที่เวียดนามถ้าผมจำไม่ผิดเวียดนาม
เขาก็ทานกันแล้วก็ทานอีกแบบหนึ่งเหมือนกับใส่ลงไปในซีอิ๊วดำ

คือแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศเขาก็มีวิธีการกินเจ้าด้วง

สาคูตัวนี้ในวิธีการที่แตกต่างกันออกไป
แต่อย่างที่บอกปรุงรสว่ามันเป็นศัตรูพืชเพราะฉะนั้นแล้วเรากำจัดมัน
ด้วยการกำจัดลงทองเรียบร้อยศัตรูพืชก็จะหายไป
แล้วที่คือที่สำคัญคือบางคนเอามาสร้างรายได้